ไปตามต่อกันค่ะก็ยังอยู่กันที่เรื่องของการเมือง

เมื่อวานนี้เราก็เสนอข่าวและเห็นการแฉแบบดุเดือดนะคะ

คุณชูวิทย์มีการไปพูดถึงกล่าวอ้างถึงบริษัทบริษัทหนึ่ง
ซึ่งมีนอมินีชื่อว่าคุณพินิษฐ์แล้วอ้างว่าเธอเป็นแม่บ้าน
ทีนี้ตอนนี้คือติดต่อได้ทีมข่าวเนี่ย
คือรู้ว่านางสาวพินิษฐ์นะคะอยู่ที่อำเภอเชียงยืนค่ะ

ใช่คือเมื่อวานพอคุณชูวิทย์เปิดตัวละครนี้ออกมานะฮะ
บอกว่าเป็นนอมินีที่ไปกู้เงินเป็นพันล้านเลย
ทั้งที่จริงเป็นแค่แม่บ้านนะฮะ
แล้วก็ยังมีคนที่เป็นนอมินีเพิ่มเติมอีกก็เป็นรอปภ.

แต่ทั้งสามคนนี้ทำไมถึงไปกู้เงินได้เป็นพันล้าน

ดังนั้นทีมข่าวของเราก็เลยไปเสาะแสวงหาซิว่าพี่นิดตัวจริงอยู่ที่ไหน
ค่ะก็ปรากฏว่าไปกันที่นะคะคุณผู้ชม
เจอเธอที่บ้านที่ตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนมหาสารคาม
โดยตัวเธอเองเนี่ยนะคะคุณพินิษฐ์เนี่ยอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าตัวเองก็เพิ่งรู้ว่าทำไมถึงมีชื่อ
ไปกู้ยืมเงินเป็นพันล้าน
ตกใจมากไม่เคยทำธุรกิจอะไรยอมรับเคยนะ
ไปทำงานที่กรุงเทพเมื่อห้าปีที่แล้ว

เธอบอกว่าใช่ไปขายของแถวนั้น
ก็ได้สี่ห้าปีสุดท้ายเนี่ยเธอกลับมาอยู่ที่บ้านนี่แหละ

พอมันมีข่าวมีทั้งคนมาถ่ายรูปบ้านเธอไป
เป็นรูปของเธออีกตกใจมากนะคะ
ตอนนี้ยิ่งดูก็ยิ่งงงเลยไม่รู้ว่าตกลงแล้ว
ชื่อของเธอไปปรากฏอยู่ได้อย่างไร
คือเธอก็ยืนยันนะว่าไม่เคยเป็นแม่บ้านเลย
ใช่ เนี่ยล่าสุดเธอก็เลยต้องมีการไปลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานป้องกันตัวเองที่สภเชียงยืนค่ะ
เคยเคยเข้าไปทำงานไหม เคย
เคยไปทำงานขายของอยู่ห้างแค่นั้น

แค่นั้น เองเอาบัตรประชาชนไปหรือเปล่า

นี่ไงไอ้ปมประเด็นบัตรประชาชนนี่ก็น่าสนใจนะ
เคยแบบให้สำเนาบัตรใครไม่ได้ขีดคล่อมกำกับ

ใช่ท้องเจ็ดเดือนเติมให้นิดนึงได้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่เธออยู่ในพื้นที่เนี่ยบอกเลยนะ

แต่งงานตอนนี้ท้องเจ็ดเดือนอยู่อย่างที่คุณน้ำแข็งบอก

ไม่ส่วนแม่ของคุณพินิษฐ์เนี่ย

อยู่แต่ไล่แต่นาทำแต่ไล่แต่นาเนี่ย
ไม่เคยไปทำธุรกิจอะไรในกรุงเทพเลย
จะมีเงินไปกู้เงินร้อยล้านพันล้านได้ยังไง

อันนี้คุณชูวิทย์แฉคือภาพเพิ่มบ้านเลขที่บ้านเปิดหมดเลย
แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ยโอ้โหออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ
โดยมีการโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อสามชั่วโมงก่อน
บอกว่าโจรใส่สูตรปล้นให้กู้พันล้านผิดคน

บอกว่าความจริงเริ่มปรากฏเพียงแค่ไม่ถึงวันนางสาวพินิษฐ์แม่บ้าน
ที่มีหุ้นถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ คู่กับนายสมศักดิ์รปภ.
ได้ออกมาแสดงตัวว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโดยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเชียงยืนมหาสารคาม
ทั้งที่มีชื่อมีบัตรประชาชนและได้รับเงินกู้จากบริษัทลูกของแสนสิริเป็นจำนวนสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาท
แสดงว่านางสาวพินิษฐ์ถูกสวมบัตรประชาชนเพื่อไปกู้เงิน
เพราะในวันที่รับเงินกู้พันล้านบาทมีการดำเนินการโดยนายสมศักดิ์ที่เป็นกรรมการคู่กัน
และปรากฏว่านายสมศักดิ์รอปภเป็นผู้เซ็นชื่อทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินด้วยตนเอง
งานนี้แสนสิริที่เป็นบริษัทมหาชนและบริษัทลูกมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและการซื้อขายที่ดินจำนวนมาก
ไม่ได้ตรวจสอบหรือแกล้งไม่ได้ตรวจสอบหรืออย่างไร
แล้วก็ทิ้งท้ายของคุณชูวิทย์บอกว่า งานนี้หากผมไม่แฉก็คงแกล้งโง่ไปอีกนาน
คุณชูวิทย์โพสต์เมื่อเช้านี้นะครับ
แล้วบอกว่าวันนี้บ่ายโมงนะผมจะไปยื่นฟ้องที่สารอาญารัชดา
เพื่อเอาผิดกับนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็ทนายความของนายเศรษฐา
ข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จหมินประมาทโดยการโฆษณา
และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
และพรุ่งนี้จะไปแจ้งความให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานบิ๊กโจ๊ก
เร่งสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
ทีนี้คุณเศรษฐานะคะล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ข้อความด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องนี้
คุณเศรษฐาก็ตอบโต้นะคะว่าเรื่องของการตรวจสอบเนี่ย
มันตรวจสอบได้นะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้
แต่ควรจะตรวจสอบแบบสร้างสรรค์

มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้องไม่บิดเบือน
นำเสนอข้อเท็จจริงที่มันเป็นข้อมูลเท็จ
ในฐานะที่ตนเป็นผู้บริหารบริษัท
ที่ดินต่างซื้อมาด้วยตามราคาตลาดปกติ
แล้วก็ทำถูกต้องตามธรรมาธิบาล
ยังบอกด้วยว่าการกระทำใดที่บิดเบือนไม่เป็นความจริง
ฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
และจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุด
ที่ฝ่ายกฎหมายของบ้านเมืองมาตรวจสอบ

แต่การที่บุคคลหนึ่งปลุกปั่นตั้งสมมติฐานขึ้นมาเอง
มีเป้าหมายบางประการเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะ
นะครับเขาบอกบริษัทเขานะแสนสิริโอ้โห
เติบโตจนมีทรัพย์สินรวมเกือบแสนสามหมื่นล้านบาท
มีกำไรมากกว่า สี่พัน ล้านบาทเมื่อปีที่แล้ว
เป็นเพราะมีการประกอบธุรกิจด้วยธรรมาภิบาล
ใช่แล้วก็บอกว่ายินดีที่จะให้ตรวจสอบค่ะ นะครับ